ความเดือดร้อนนะของชาวบ้านที่เขาก็ประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลนเงินนี่แหละ

ก็มีนายทุนที่ถ้าไม่เรียกว่าเลวจะเรียกว่าอะไรดี
คุณผู้ชมลองช่วยกันคิดหน่อยนะฟังตามไปด้วย
ในทุนเข้ามาเสนอบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวจะช่วยเรื่องเงินเดี๋ยวจะให้กู้นะ
เอาที่ดินโฉนดที่ดินมาสิเดี๋ยวจะเอาไปเป็นเงินโฉนดค้ำประกัน
จะได้กู้เงินมามีเงินหมุนเวียนนู่นนี่นั่นโน่น
พาเขาไปถึงสำนักงานที่ดินทำเอกสารทุกอย่าง
แล้วไม่ให้เขาอ่านรายละเอียดในสัญญาด้วยนะให้แค่เซ็นชื่ออย่างเดียว
ชาวบ้านอะคุณเขาก็ต้องใช้เงินแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไง
เพราะว่ามีคนจัดการให้หมดเลยเขาบอกให้เซ็นก็เลยเซ็น
มารู้ทีหลังคุณรู้ไหมไอ้สัญญาอันนั้นน่ะ
มันคือสัญญาขายฝากที่ดินกลายเป็นว่าเขาโดนเอาที่ดินไปขายกันหมดเลยนะคะ
ชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนก็เลยเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรปราศาสตร์
จังหวัดสุรินทร์เมื่อวานนี้ค่ะไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้แหละ
แล้วก็ไปร้องขอความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าเคยไปแจ้งความร้องเรียนเอาไว้แล้วนะคะ
จากที่ถูกในทุนในพื้นที่เนี่ยหลอกให้ทำสัญญากู้ยืมเงินและจำนองที่ดิน
เขาบอกผู้เสียหายมากกว่า ห้าสิบ คน มีทั้งในจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษค่ะ
คือเดือนก่อนกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยยื่นหนังสือร้องทุกข์ขอให้ตำรวจภูทรประสาทช่วยเป็นตัวกลาง
เจรจากับนายทุนแล้วก็ตรวจสอบสัญญาให้หน่อยว่ามันถูกต้องเป็นธรรมหรือเปล่า
พันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสดผู้กำกับการสพประสาทบอกว่า
ผู้ถูกร้องเรียนเนี่ยนะคะชื่อเขาเยอะเยอะคุณผู้ชมค่ะ
มีชื่อธีรเดชหรือไม่ก็ธนินสิทธิ์หรือไม่ก็สมศักดิ์ค่ะ
คนนี้ชื่อเดียวคนละชื่อแต่คนเดียวกัน
เขาบอกว่าทำกันเป็นขบวนการเริ่มจากมีนายหน้า
ไปติดต่อกับชาวบ้านที่เขาดูต้องการใช้เงินดูเดือดร้อนเรื่องเงินก่อน
บอกนี่นี่เดี๋ยวรอเรื่องเงินใช่ไหม เราช่วยได้ ใช่
เอาโฉนดที่ดินมาสิเดี๋ยวจะเอาโฉนดที่ดิน
ไปค้ำประกันเงินกู้ให้ ชาวบ้านเขาก็เออมันคือ
ทรัพย์สินที่เขามีอยู่อะ และถ้ามันเอามาต่อเงินได้อะ
เขาก็ทำก็เลยเอาโฉนดที่ดินไปให้แต่แล้วก็จะมาแจ้ง
ผู้ที่จะกู้เงินบอกว่าเออแต่ว่าสัญญามันต้องทำเป็นสัญญาจำนองนะ
เพราะว่าถ้าทำเป็นแบบสัญญาค้ำประกันเงินกู้เนี่ยเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมาย
ก็อ้างชักแม่น้ำทั้งห้ากันไปมีในหน้า
พาชาวบ้านไปถึงสำนักงานที่ดินทำสัญญาให้เสร็จสับไม่ต้องทำอะไรเลย
แค่เอาโฉนดมาแล้วก็เอาตัวไปที่สำนักงานที่ดินเท่านั้นเอง
น่าจะดำเนินการทุกอย่างให้หมดพอแล้วเสร็จก็เอาเอกสารใบนั้นน่ะ
มาให้ผู้เสียหายบอกเอ้าป้าลุงลุงเซ็นชื่อเลยเซ็นแค่ชื่อพอ
แล้วก็เอาเงินให้ผู้เสียหายไปเลย ตามที่ขอกู้ไว้ใครอยากได้เท่าไหร่อะเอาไป ครับ
บางรายได้เงินไม่ครบด้วยนะคะในหน้าบอกว่าไงรู้ไหมอ๋อ
ค่าดำเนินการมันก็ต้องหักหักเขาอีก
และอย่างที่บอกผู้เสียหายหลายคนอาจจะบอกว่าเวลาจะเซ็นอะไรทำไมไม่อ่านก่อน
คือเขาไม่ได้เห็นรายละเอียดในสัญญาแล้วก็ไม่รู้อะค่ะ
ชาวบ้านอะคุณ สุดท้ายมารู้ว่ารายละเอียดในสัญญามันไม่ใช่จำนองมันไม่ใช่ฝากกู้อะไรทั้งนั้น ใช่ ก็เป็นคุณตาคุณยายนะ
มันคือสัญญาขายฝาก โอ้โห ไอ้พอเซ็นไปนั่นเท่ากับให้เขาไปเลยอะ
แล้วได้เงินมาก็ไม่ครบตามจำนวนที่ขายด้วย
คุณที่ดินเนี่ยราคามันต้องได้มากกว่านี้อยู่แล้วแน่นอน
แล้วนั่นคือทรัพย์สินสุดท้ายที่เขามีทรัพย์สินเดียวที่เขามี

ตอนนี้ตำรวจทำหนังสือเรียกในทุนคนนี้มารายงานตัวในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันช่อกงทรัพย์
และปล่อยดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดด้วย
ต้องจับต้องทำโทษให้เข็ดนะคนพวกนี้

ใช่ต้องย้ำคุณผู้ชมนะมิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบ

โดยที่เขาไม่อยากจะได้ผลตอบแทนอะไรกลับไปหรอก